สวัสดีค่ะ เปิดโลกเศรษฐกิจวันนี้ยังคงอยู่กับดิฉันอรัชพรชลาดลนะคะ
วันนี้เรื่องที่จะพูดถึงจะเป็นเรื่องอะไรไปไม่ได้เลย
ไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมกับคุณจิรภาสุริสุข รายงานสดมาจากสำนักงานกสทช ค่ะ เชิญค่ะ
ซึ่งกสทชถือว่าเป็นการเคาะราคาประมูลที่เร็วที่สุดในโลก จากราคาตั้งต้นที่ถือว่าแพงที่สุดในโลกเช่นกันค่ะ
และได้เคาะราคายืนยันราคาตั้งต้นเพียงหนึ่งครั้ง
อยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท
โดยใช้เวลาในการประมูลเพียงแค่ สามสิบ นาทีค่ะ
นายแพทย์ประวิทย์ลี่สถาพรวงศา
กรรมการกศชเปิดเผยว่า
การประมูลครั้งนี้ถือว่าเป็นการประมูลที่ใช้เวลาเร็วที่สุดในโลก
ผลมาจากราคาตั้งต้นการประมูลที่ถือว่าสูงที่สุดในโลกเช่นกันค่ะ
ก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าการประมูลเดือนธันวาที่ผ่านมาเนี่ย
เราก็รู้อยู่แล้วว่าราคาคลื่นเก้าร้อยของไทยเนี่ยแพงที่สุดในโลก
ถ้าเทียบต่อประชากรและต่อเมกะเฮิร์ตซ์นะฮะ และที่ผ่านมาประเทศอื่นที่ประมูลราคาแพงเนี่ย
เขาจะตั้งราคาตั้งต้นต่ำแล้วไล่เคาะกันไป เหมือนคราวที่แล้วเราตั้งต้นที่ หนึ่งหมื่นหกพัน
แล้วก็ไล่เคาะมา เจ็ดหมื่นห้าพัน แต่ครั้งนี้เนี่ยเนื่องจากเป็นการประมูลซ่อม
จากการมีแจ๊สทิ้งคลื่นนะครับแล้วก็ราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน เนี่ยต้องถือเป็นราคาตั้งต้นที่สูงที่สุดในโลกอยู่แล้ว
แล้วถามว่ามีผู้เข้าร่วมประมูลรายเดียวก็เคาะแรกแล้วจบเลยเนี่ย
ก็เป็นเป็นเป็นการเคาะที่สั้นที่สุดเท่าที่จะเกิดขึ้นได้ในโลกนี้นะครับ
เพราะประเทศอื่นเนี่ยถ้ามาเคาะครั้งเดียวจบก็เหมือนกันหมดนะครับ
จะไม่มีทางสั้นกว่านี้ถ้าสั้นกว่านี้แปลว่าไม่มีผู้ชนะการประมูล
คือรอบแรกไม่เคาะกันเลยนะครับอันนั้นยกเลิกแล้วไปประมูลกันใหม่
ถ้าจะให้สั้นที่สุดและมีผู้ชนะการประมูลคือเคาะหนึ่งรอบอย่างนี้ครับ
ด้านนายถากรตันทศิษย์เลขาธิการกสช.กล่าวว่า
ที่มีมูลค่าการใช้เงินอยู่ที่ราว เจ็ด ล้านบาท
ก่อนวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ค่ะ
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยทางกสทชเองคาดการณ์ว่า

ประกาศมาตรการเยียวยาของคสชได้กำหนดให้สิ้นสุดลงในวันที่

ทาง เอ เอส น่าจะนำเงินมาชำระก่อนวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้นะครับ เพื่อที่จะใช้งานขึ้นความถี่ในย่าน เก้าร้อย

โดยคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคม
ได้รับรองผลการประมูลครั้งนี้อย่างเป็นทางการ
ภายหลังการประชุมกับคณะกรรมการธรรมาภิบาล
การประมูลคลื่นความถี่ในกิจการโทรคมนาคม
ประมูลคลื่นความถี่ เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์นั้น
กสทชจะออกใบอนุญาตให้ใช้คลื่นนี้ทันที
นับจากวันที่นำเงินมาชำระสองวันค่ะ
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากสำนักงานกสทช.ค่ะ